ดูจากแผนที่แล้ว เราจะไปเลียบคลองอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ อืมเนี่ยเนี่ยรู้จักรู้จักดี
เฮ้ยรถมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยรู้จักกันมาตั้งนาน

เหมือนชมเลยอะจริง

มันต้องเป็นบ้านที่มีร้านอาหารอยู่หลังบ้าน

นี่ไงถึงแล้วนี่น่ารักร้านน่ารัก ชนะแล้ว

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งร้อย บาท

ตั้งแต่กาแฟ อาหาร
ไปจนถึงเครื่องดื่มหลากหลายชนิด

นอกจากจะได้ดื่มด่ำกับอาหารแล้ว
ยังได้ผ่อนคลายกับบรรยากาศที่สบายของร้านอีกด้วย

พี่ก๊อฟ ไหนอะตรงไหนอะตรงไหนอะนั่งเลยเดนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลยครับ

เลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย

เอาออกไป เอาออกไป
เคเน็ตลงจ้าลงจ้า
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะไป ทีมคุณเจมส์วางเงินจำนวน
วนสามร้อยบาท คณิตคณิตคณิตคณิตคณิตคณิตคณิตว้ายเยอะมากเลยโหดูดิเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ ทีมคุณเจมส์นะครับ

รายการเมนูซี่โครงมาล่าสามร้อยห้าสิบบาทได้ทานหนึ่งจานครับ
เมนูซี่โครงหม่าล่า เมนูที่ตราตรึงใจตั้งแต่คำแรกที่ได้ทาน
ด้วยกลิ่นและรสชาติเผ็ดที่เป็นเอกลักษณ์ซี่โครงที่นำมาย่างและปรุงใหม่สดๆ
กับเครื่องเทศนำเข้าจากต้นตำรับ เรียกได้ว่าได้สัมผัสเนื้อซี่โครงที่นุ่มลิ้นกำลังดีแล้ว
ยังได้ความสะดุ้งลิ้นจากรสชาติที่แซ่บจัดเผ็ดจริงได้อย่างลงตัว
เฮ้ยนึกออกแล้ว ขอตัวช่วย ขอตัวช่วย ยังไงคะ
ขอตัวช่วย ขอด้วย ขอตัวช่วยด้วย ขอตัวช่วย ขอตัวช่วย
ไล่ร้อยหนึ่งยังจะขอตัวช่วยอีกเหรอ ครับผม ครับต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
เปล่าไม่ได้เอาตัวช่วยชวนมากินข้าวมาเปล่าเออเป็นหมาล่า
อร่อยนะเป็นซี่โครง โอ้ยถ้าจะคุยเล่นนะเอามาก่อนมานี่กินไม่ไหว
อะอะอะรถเขาบอกตัวช่วย ผมต้องการให้คุณทั้งสองคนนะครับ
พูดชื่อเพลงที่มีคำว่ารักอยู่ในชื่อเพลงนั้นทั้งหมดเจ็ดชื่อครับ อะพร้อม
หนึ่งแกล้งรัก เอาเพลงรถไงเพลงรถเพลงรถ เอาเอาพี่ไปทำไม
มากกว่ารัก อ่ามากกว่ารักอ่าเก็บรัก เก็บรัก รักเอ่ย
รักแท้ดูแลไม่ได้ อ่าอืม แสนรัก เออประตูสวย
แท้ เพลงรักหมดยัง แล้วไงแล้วไงวะ หมดแล้ว โทษนะครับขอยืมโทรศัพท์หน่อยครับ
เชฟ เอาไงดีอะตั้งร้อยหนึ่งอะ
เชฟว่าไงอะ คุณไปได้เลยครับ

ผมนะครับต้องการให้คุณทั้งสองคน
พูดชื่อเพลงที่มีคำว่าเธอ
อยู่ในชื่อเพลงทั้งหมดเจ็ดชื่อครับ
นี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เอาเธอ มันได้คือได้ชนะแล้วแต่ว่าคือ อยากชิม เธอแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปพี่

ค่อยเปิดดูในรถ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอกับฉัน เธอกับฉัน

เธอ เธอหรือเปล่าเธอหรือเปล่า

แล้วยังไงต่อเชฟจะให้ยังไง
ลดให้หนึ่งจานเท่ากับคุณก๊อฟเบญจพลครับ

เดี๋ยวมันจะมีทางให้เข้าซ้ายไป

ไปเลย

น้องหญิง เออ กลาง

เชฟ

ตัวเร็วจับตัว

แต่ว่า ก็ เอา แดด อ่อนๆ

ฝัน ไป ไปเจมส์ ลง ไปครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
รีบไปจับตัวรีบไปจับตัว

คุณจะมาจับทำไมผมจับกันไปก่อนแล้ว
และตอนนี้นะครับคุณทั้งสองทีมครับ
แหล่งรวมกิจกรรมและสังสรรค์แห่งใหม่

ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นที่ตั้งของร้านอาหารนานาชาติครับ

ให้เลือกทานท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลสาบในเมืองกรุง
และบริเวณใกล้ๆก็มีสนามโกคาร์ทนะครับ
มาตรฐานโลกไว้อีกด้วยนะครับตรงนี้

ครับ ไม่ เราไม่แพ้
แต่ผมว่าเดี๋ยวเราไปเจอกับบทลงโทษดีกว่า

เออ อันนี้คือ ขาหมี เออหมูฮะหมู ฮะอันนี้คือบทลงโทษของเรานะครับ ขาหมู
กินเร็ว ครับผมแล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ
คุณก๊อฟเบญจพลและคุณเจมส์ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

แต่ว่าถ้าสมมติจะร้อนมากก็ต้องลงไปในน้ำได้เลย เอาได้